มาที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์เศร้านะคะ
ชาวเน็ตเขาก็แห่แชร์กันเรื่องราวไว้อาลัยคุณโปปี้
เป็นศิลปินชาวเพาะช่างที่ก็เสียชีวิตด้วยการกินเห็ดพิษค่ะ
เพื่อไว้อาลัยต่อการจากไปของนายโปปี้
หรือพี่โป้วีรเทพนะคะนาราจันทร์อายุ สี่สิบ ปี

ซึ่งเสียชีวิตเมื่อเย็นวันอังคารที่ผ่านมา
หลังจากกินเห็ดพิษขณะอยู่ที่อำเภอปลายแม่ห้องศร
แล้วก็ถูกส่งไปรักษาตัวที่เชียงใหม่ค่ะ
โดยแพทย์ก็ระบุสาเหตุว่าเกิดจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
เกล็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดขาวไม่ทำงาน
เลือดมีความเป็นกรดสูงทำให้หัวใจหยุดเต้น
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะคะ
สำหรับโปปี้หรือนายวีรเทพเป็นที่รู้จักกันดีของชาวกระบี่ค่ะ
เนื่องจากพี่โป้จะมายืนอยู่ที่ถนนคนเดิน
บริเวณทางเข้าย่านการค้าใจกลางเมืองกระบี่
ที่จัดขึ้นโดยจังหวัดกระบี่หอการค้าจังหวัดแล้วก็เทศบาลเมืองกระบี่
ซึ่งผู้ที่เดินผ่านไปมาเนี่ยก็จะระบายสีตามตัวของโปปี้
แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเป็นที่ชื่นชอบของเด็ก
แล้วก็นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ
ด้านนายทศพลชัยฤทธิ์นะคะผู้จัดการถนนคนเดินกระบี่
ก็เปิดเผยว่านายวีรเทพเป็นที่รู้จักกันดีในนามโปปี้เพาะช่าง
ผู้ที่ชื่นชอบรถเวสป้าแล้วก็การระบายสี วาดภาพในหมู่ศิลปิน
ที่ผ่านมาทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่แม่ห้องศร
ก่อนที่จะได้รับการชักชวนจากเพื่อนให้มาวาดภาพที่กระบี่
คอยยืนให้นักท่องเที่ยวระบายสีตามตัวนาน ห้า ปีแล้วค่ะ
โดยโปปี้นะคะก็ใช้ชีวิตทำงานอยู่ที่แม่ห้องศรหกเดือน
แล้วที่กระบี่อีกหกเดือนก็ถือเป็นข่าวเศร้านะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่โป้
รวมไปถึงแฟนคลับของศิลปินหนุ่มท่านนี้ด้วยค่ะ